ไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตได้มีการจับกลุ่มสี่ชายชาวต่างชาติผิวสี
ซึ่งมีการอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเกินกำหนดระยะเวลา
เห็นบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ยที่อยู่ในไทยเนี่ยอยู่ได้เกินประมาณสักเกินสักสามปีได้อะพี่คิง
ก็เห็นว่าอยู่ตั้งแต่ประมาณช่วงหกสองนี่เข้าปีหกหกแล้วนะฮะ
คือใบอนุญาตในการอยู่ในเมืองไทยเนี่ยสิ้นสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วตอนนี้เนี่ยผ่านมาเกือบ สาม ปีได้
ทั้งสี่คนยังอยู่และที่สำคัญพฤติกรรมการอยู่เนี่ยเป็นที่จับตาแล้วก็เป็นที่เอะใจ
ต้องสังเกตมีพิรุธที่ชาวบ้านเนี่ยได้มีการแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
กระทั่งนำมาสู่การจับกลุ่มสี่ชายชาวต่างชาติผิวสี
นะคะนี่คือภาพนาทีตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตค่ะร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ฉลอง ได้มีการร่วมจับกลุ่มชายชาวต่างชาติเป็นชาวไนจีเรียนะคะ
อยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดหรือว่า overstay จำนวน สี่ รายด้วยกัน
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครบกำหนดที่สามารถอยู่ในเมืองไทยได้ตั้งแต่ปี สองพัน
คือหมายความว่าปีหกสองเนี่ยเขาสิ้นสุดเขาต้องกลับประเทศนะ
แต่เหมือนปีหกสองยังคงอยู่ต่ออยู่ต่อเกือบสามปีด้วยกันนะคะ
จริงๆต้องใช้คำว่า สาม ปีกว่าเกือบ สี่ปีเพราะตั้งแต่ หก ใช่
บางคนเนี่ยตั้งแต่มกราหกสองนี่มกราหกหกแล้วก็สามปีกว่าเข้าสี่ปีแล้ว

ทีนี้ตำรวจก็มีการควบคุมตัวทั้งสี่รายเนี่ยค่ะไปแจ้งข้อกล่าวหา
เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยอนุญาตสิ้นสุด
แล้วก็มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ฉลองเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
ทีนี้ตำรวจบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
มันสืบเนื่องมาจากที่กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามได้มีเบาะแส
ว่ากลุ่มชายชาวต่างชาติผิวสีทั้งสี่คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วชาวบ้านกลัวว่าจะมีการก่อเหตุอาชญากรรมในพื้นที่
เพราะว่าที่ผ่านมาชายชาวต่างชาติกลุ่มนี้ค่ะพี่คิง
คือเหมือนเขาจะให้นายหน้าเมืองไทยไปหาบ้านเช่าหาห้องเช่าในที่ที่ลับตาคน

ชาวบ้านเอกใจค่ะสุดท้ายก็เลยแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ